ฉบับปัจจุบันที่กำลังจะประกาศใช้เนี่ยนะครับ ก็เป็นผลิตผลจากคนกลุ่มเดียวกัน
ทำยังไงถึงจะไปถึงจุดนั้น เขาอาจจะมีวิธีคิดที่มันแบบไม่ต้อง set zero
แต่สามารถที่จะสร้างกติกาที่ เข้มข้น แล้วก็ทำให้เขาเอื้อให้เขามีโอกาสได้
ได้กลับมาสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้นะ การได้เป็นนายกเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย
ตลบม่านการเมืองจับสัญญาณช่วงเวลาเขย่ากติกาต่อท่ออำนาจ ติดตามได้ในไทยรัฐนิวส์โชว์เสาร์นี้